นอกจากนี้นะครับเรื่องราวของทีมฟุตบอลชายแล้ว
มาดูกันที่ความเคลื่อนไหวของทีมฟุตบอลหญิงกันบ้าง
คือคงเป็นใครไปไม่ได้นะครับนอกจากคนนี้นะครับ
มาดามแป้งนวลพันธ์ล่ำซำในตำแหน่งผู้จัดการทีมหญิงครับ
หลังจากที่สมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยนะครับในยุคของพลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธ์ม่วง
ยกสมาคมคนใหม่เดินหน้าปฏิรูปทีมชาติชุดต่างๆด้วยการเปิดรับสมัครผู้จัดการทีมและหัวหน้าผู้ฝึกสอน
ทำให้ความเคลื่อนไหวของวงการฟุตบอลหญิงเหมือนจะหยุดชะงักไปชั่วครู่
แต่ว่าล่าสุดนะครับนายวิทยาลาหกุลประธานอุปนายกสมาคมฝ่ายเทคนิค
เปิดเผยว่าตำแหน่งผู้จัดการทีมฟุตบอลหญิงทีมชาติไทยชุดใหญ่นั้น
จะมอบให้กับมาดามแป้งนี่แหละคุณนวลพันธ์ล่ำซำทำหน้าที่เป็นผู้จัดการทีมต่อไป
เรื่องนี้ครับสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยจะมีการประกาศอย่างเป็นทางการอีกครั้ง
โดยให้สิทธิ์ขาดกับมาดามแป้งในการเลือกตัวหัวหน้าผู้ฝึกสอนและทีมงานสตาร์ฟโค้ชได้อย่างเต็มที่
ส่วนทีมฟุตบอลหญิงระดับเยาวชนที่กำลังรอการตัดสินใจก็อยู่ในช่วงของหลังสงกรานต์นะครับ
ชาติไทยของเรานี่แหละครับ ล่าสุดสร้างผลงานนะครับไปคว้าแชมป์ฟุตบอลหญิงในรุ่นอายุไม่เกิน สิบสี่ ปีศึก
ที่ประเทศฮ่องกง ใช่ครับ อ่าเป็นสี่เศร้า
เจอกับกวมสิงคโปร์แล้วก็ฮ่องกง
ไทยชนะรวดคุณผู้ชมครับแล้วก็ไม่เสียประตูอีกด้วย
ขวาแชมป์ที่นั่นมาล่าสุดสำหรับทีมเยาวชนฟุตบอลหญิงของไทยครับ
คือโปรแกรมในการแข่งขันเนี่ยอาจจะยังไม่แข็งแรงมาก
คู่แข่งยังสู้เราไม่ได้แต่ผมมองเป็นเรื่องดีก็คือว่า
นักเตะนะครับโดยเฉพาะนักเตะสาวเนี่ยในรุ่นเยาวชน
ได้มีโอกาสไปสร้างสีสันสร้างประสบการณ์ในต่างแดน
อันนี้เป็นประสบการณ์ที่หาไม่ได้กับการเล่นในไทยแล้วเนี่ย
เจอทีมที่อาจจะอ่อนกว่าแต่ว่าเราไปเล่นนอกบ้าน
มันจะทำให้รู้สึกการปรับตัวนะครับการอยู่ร่วมกัน
แล้วก็เรื่องของระบบการเล่นคือให้มีการเคลื่อนไหวตลอด
มันจะเป็นประสบการณ์ที่ดีกับนักเตะอันนี้สิ่งที่ดี
เด็กในรุ่นอายุสิบสี่ปียังพัฒนาได้อีกเยอะ
เพราะฉะนั้นต้องติดตามนักเตะสาวรุ่นนี้ว่า
จะสามารถก้าวขึ้นมาติดทีมชุดใหญ่แล้วก็สร้างผลงานได้อย่างไรกันบ้างนะครับ